ที่พิทักษ์ป่าท่านหนึ่งนะฮะเขาก็ต้องทำงานด้วยแล้วก็ต้องดูแลคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
นะเมื่อวานก็มีการขับเรือหางยาวไปดูแลคุณแม่ ระหว่างทางครับ ค่ะ
ขับเรือหางยาวกลับมาในเขื่อนแก่งกระจานมันมีคลื่นลมแรงมีฝนตกลงมา
ทำให้เรือเขาล่มแล้วตัวเขาจมน้ำหายสาบศูนย์ไปตอนนี้ยังหาไม่พบเลยนะครับ
นะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิชัยวัชรวงภัยบูลครับนะฮะ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีคือ
คุณพิชัยเนี่ยเขานำกำลังไปค้นหาผู้ใต้บังคับบัญชาเขาครับ
ก็คือไปค้นหาผู้สูญหายชื่อว่านายอัธพลสุขใสอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
เป็นพนักงานราชการตำแหน่งพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะ
หลังเจ้าตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุเรือหางยาวพลิกคว่ำในอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานของเขื่อนแก่งกระจาน
คุณผู้ชมเห็นแต่เรือเห็นไหมครับแต่ตัวเขาหายไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะมันเกิดขึ้นหลังมีการสับเปลี่ยนกำลังกันเพราะว่าอัธพลเนี่ยกลับไปดูแม่
แม่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ขับเรือหางยาวจะกลับมาที่พักในที่ทำการของอุทยาน
นะฮะตอนนั้นเนี่ยประมาณสักหกโมงครึ่งตอนเย็นครับนะหกโมงครึ่งของวันที่สิบสามคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
มันมีคลื่นลมแรงเรือเขาถูกคลื่นลม
มันกว้างใหญ่ภายศาลมากใช่นะฮะหลังเกิดเหตุก็มีการแจ้งกันไป
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะประมงเอ่ยกู้ภัยเอ่ย

แล้วไปเจอเรือเนี่ยมันถูกพัดไปอยู่ใกล้กับเกาะพับพรา
แต่ยังไม่เจออัฐพลครับตอนนี้ยังคงค้นหากันต่อนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ฟ้าสางจะเริ่มค้นหากันต่อ
ก็หวังใจว่าอาจจะไปอยู่ตรงไหนตรงหนึ่งของเขื่อนแก่งกระจานนะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการบอกแม่ของผู้สูญหาย
ว่าเขาเนี่ยประสบเหตุอย่างไรบ้างเพราะแม่ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ